มามาคุณผู้ชมมาจับตากันดูค่ะลูกทุ่งคู่นี้

คอเต่าเล้าใจของเราแซคชุมแพรกับน้องฮายชุติมานแสนน่ารัก

ล่าสุดนะคะโคจรมาร่วมงานละครด้วยกัน
ชื่อเรื่องว่า เพื่อแม่แท้บ่ได้
งานนี้นะคะน้องทอปัดทอใจไปเจอมาบอกว่า
หนูปวดหัวมากเลยนางเป็นสาวเหนือมาเจอคนอีสานโอ้
ปวดหัวข้างอีหลีนะคะมีทั้งความฟินความหาเพียบค่ะ
สีสันความสดใสช็อตแรกเลยนะจ๊ะ
ก็ถามเลยว่าแซคชุมแพรจีบฮายชุติมาหรือเปล่า
เขาก็แซวกันไปแซวกันมาค่ะ
แล้วน้องฮายก็โป๊แตกบอกว่าพี่เขาไม่จีบหนูหรอก
เขาจีบสาวอื่นเขาชอบปล่อยมุก

แล้วน้องฮายโสดหรือเปล่าเอ๊ะยังไงคุณผู้ชม
ดูช็อตนี้เลยนะคะความฮาเพียบ
น้องแซคของพี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริง

รู้สึกดีใจครับผมที่ใครหลายคนที่จับผมจิ้ม
จิ้มกับจิ้มเออ

ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ในซีนแล้วนอกซีนก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเขานิ่งก็คือหลับแต่ก็ถ้าขยับก็คือเสียงดัง
ภาพยนตร์เรื่องที่แล้วที่ได้มีโอกาสได้ไปถ่ายกับ คุณคุณนโม
เขาก็บอกว่าเออจิ้นกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นกันหรือเปล่า

อืมไม่มีเนอะสายตามันใสๆแหละมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ

ตั้งแต่รู้จักน้องฮายมาเนี่ยไม่เห็นน้องฮายแบบคุยกับใครเป็นการส่วนตัวเลย
ไม่แน่เขาอาจจะอุบอิบไว้หลังบ้านก็ได้ อ่านะคะ ว่าแต่แซคเขาหล่อขึ้นอยู่นะ แต่ชอบแบบคู่จิ้นแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้ม เน่ เนาะเนาะ เออเออน่ารักดี คู่จิ้นพอแซกไม่ต้องไปจิ้มค่ะ